ปักลวดลายในส่วนของทัดหูของหมวกทรงประพาส
ช่างนิยมปักลายกระหนก
เมื่อช่างปากลายกระหนกที่บริเวณทัดหูหรือชายปกทั้งซ้ายและขวา
ช่างจะต้องปักลวดลายให้มีระยะความสูงต่ำใกล้เคียงกัน
เมื่อนำไปประกอบเข้ากับโครงหมวกจะได้สมดุลกันทั้งสองด้าน
ส่วนการปักที่บริเวณด้านหลังของหมวกทรงประพาสนี้
ช่างจะนิยมปักลวดลายให้เห็นโดดเด่นเช่นลายครุฑเพื่อความสวยงาม
และเป็นบริเวณที่จะมองเห็นลวดลายได้อย่างชัดเจน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน